ดูความโชคร้ายของหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
ไปยืนรอรถเมย์อยู่ที่ป้ายรถเมย์อยู่ดีมีรถบรรทุกหกล้อ
ขับผ่านมาแล้วไปเฉียวชนป้ายรถเมย์นะ จนหักโค้นลงมาทับเธอจนแบบ
ศีรษะเนี่ยกระโหลกเนี่ยเปิดเลย ต้องเย็บเกือบร้อยเข็มอะ
พังไปแล้ว ก็เป็นที่นั่งรอโล่งเลยอะค่ะ
ท้องที่ของสอนอมินบุรีรถบรรทุกหกล้อไปเฉียวชนป้ายรถประจำทาง
จนพังหักโค้นถล่มลงมานะฮะ มีคนรอรถอยู่ตอนนั้นนะครับ
แล้วก็ทำให้ผู้รอรถโดยสารบาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งคน
คือนางสาวสิริรัตน์สำริท หรือว่า น้องมุกอายุยี่สิบสี่ปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนถนนอ่าถนนรามอินทรามุ่งหน้ากมแปด
ช่วงระหว่างซอยรามอินทราแปดสิบและซอยรามอินทราแปดสิบสอง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี ลงพื้นที่ไปในวันนี้ครับ
ก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ได้เก็บพวกป้ายรถประจำทาง
คงหลังคาอะไรพวกนี้นะครับซึ่งปลูกสร้างด้วยโครงเหล็ก
แล้วก็มุงหลังคาด้วยแผ่นกระเบื้องที่พังถล่มลงมา
ไปหมดแล้วเหลือที่นั่งเอาไว้เป็นเก้าอี้
สำหรับให้ผู้มารอรถประจำทาง ได้คุยกับแฟนหนุ่มของคนเจ็บ
บอกว่าวันเกิดเหตุ แฟนของเขานะก็คือหญิงสาวผู้บาดเจ็บวัย
ยี่สิบสี่ปี มานั่งรอรถประจำทางเพื่อจะไปแถว
อนุสวรีชัยสมรภูมิ จู่ๆรถคู่กรณีขับมาเพื่อจอดเทียบริมฟุตบาท จังหวะนั้นจอดชิดเกินไปทำให้ตู้บรรทุกนะ
ซึ่งเป็นรถบรรทุกแล้วมีตู้บรรทุก ไปชนเข้ากับหลังคาของที่พัก รอรถของผู้โดยสาร ชนอย่างจังเป็นเหตุให้หลังคงหลังคาที่เป็นทั้งหมดของป้ายรถประจำทางอะมันพังถล่มลงมา
แล้วขณะนั้นแฟนสาวก็กำลังจะหนีเพราะว่ายืนอยู่ที่ป้ายรถเมย์แต่หนีไม่ทันครับถูกพังถล่มทับเลยนะครับ
แฟนสาวตอนนั้นนอนแน่นิ่งจมกองเลือดมีบาดแผลชะกันที่หน้าผากเป็นทางยาวหนังศีรษะเปิดถึงกระโหลก ได้รีบพาตัวส่งโรงพยาบาลนว
เหตุการณ์นี้จึงอยากทำให้ทุกอย่างแข็งแรงปลอดภัยแล้วก็อย่ามีอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นกับใครอีก
รับเพื่อนหรือรับอะไรตรงป้ายรถเมย์ตรงนั้นอะ แล้วก็เกิดการที่ว่าหลังคาเขาไปเกี่ยว
เกี่ยวเข้ากับสาราที่รอป้ายรถเมย์แล้วสักพักนึงมันก็เลยถล่มลงมาทั้งหมด
อืมค่ะแล้วตอนนั้นแฟนพี่ทำยังไงคะคือ ก็คือหนีก็ขยับขยับตัวออกแล้ว
แต่คือมันไม่ทันมันก็เลยเทมันเทไปฝั่งซ้ายที่เขานั่งพอดี
แต่อีกคนหนึ่งอยู่ฝั่งขวาเขาก็วิ่งออกไปได้มั้งเห็นที่แฟนเขาพูดอย่างนี้นะ
อ่าฮะแล้วก็มันก็เลยถล่มลงมา แสดงว่าตรงนั้นมีคนนั่งอยู่สองคน
ประมาณสองคนที่บอกตอนแรกตอนแรกมันมีเยอะกว่านี้เขาก็ขึ้นรถเมย์ไปกันหมดแล้ว
คือว่ามันก็น่าจะเป็นอุบัติเหตุจากรถด้วยแล้วก็อาจจะเป็นสาราที่เก่าไป อ่า
อยากให้มีการแก้ปัญหาอย่างนี้ไหมคะพี่ ก็น่าจะปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่านี้หน่อย
ครับ ปรับปรุงยังไงแบบให้ทำสาราให้มันดีขึ้น ใช่ให้มันดูแข็งแรงขึ้น
เพราะว่ามันก็หน้าสารามันก็น่าจะเก่าแล้วเพราะแฟนบอกว่าเขาก็ใช้อันนี้ตรงเนี้ย
ยืนตรงนี้ตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่เขาไปเรียนมหาลัยจนเขาจบ
ตอนทำงานอะไรอย่างนี้มันก็ยังเป็นสาระอันเดิมอยู่
ซึ่งมันก็ประมาณก็เป็นสิบปีได้แล้วมั้ง ก็แสดงว่าแฟนพี่เนี่ยใช้เส้นทาง ใช่
ทางนี้เป็นประจำเขาก็บอกว่าเขาก็คงกลัวระแวง
ก็คงระแวงป้ายรถเมย์ไปเลย ใช่
สอบปากคำคนขับรถบรรทุกไปแล้วนะครับ
ชื่อว่านายเอกชัยสุกเกษมอายุสามสิบสี่ปีอ่า
ให้การว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากบริษัทที่อยู่แถวย่านรามอินทรา
กำลังไปรับพนักงานที่ยืนรออยู่ป้ายรถประจำทางจุดเกิดเหตุ
พอขับออกมาก็จอดแล้วก็จะขยับรถ
จู่ตู้บรรทุกไปเฉียวชนกับโครงเหล็กหลังคาป้ายรถเมย์
ก่อนที่สารารอของผู้โดยสารจะพังถล่มลงมาแล้วก็ทับคน
ขณะที่กำลังนั่งรอรถกันอยู่นะครับเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาคือ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและทรัพย์สินเสียหาย
ก็ต้องรับผิดชอบนะครับ แต่มันก็เป็นความประมาทใช่ไหมฮะ
คือ ต้องรู้ว่าตัวเองรถใหญ่ค่ะจะเข้าจอดตรงไหนเนี่ย
จอดได้ไม่ได้อะไรยังไงปลอดภัยหรือเปล่า
ก็ต้องกะให้ดีถ้าขับรถเป็นประจำก็ต้องดูนะคะ